วอเล็กบอลหญิงไทยในรายการชิงแชมป์โลกที่ญี่ปุ่นนะครับ
ล่าสุดเราเล่นได้อย่างสูสีเหมือนกัน
ขันนัดนี้นะครับ ไทยเนี่ยก็ผ่านเข้าสู่รอบสองแล้ว
ชนะเกาหลีใต้ไปสามต่อศูนย์เซต โดยสองเซตแรกนะครับ
สาวไทยแพ้ไป สิบเจ็ด ยี่สิบห้า แล้วก็ สิบหก ยี่สิบห้า
แต่ว่าในเซตสามไทยเล่นเกมรับเหนียวแน่นกลับมาชนะได้นะครับ
ยี่สิบห้าต่อสิบสาม แล้วก็ดีต่อเนื่องครับ
เซตที่สี่ชนะไปอีก ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด นะครับ
ทำให้ต้องตัดสินในเซตที่ห้าแต่ว่าสาวไทยครับ
ก็สู้เต็มที่แล้วไม่สามารถที่จะเอาชนะได้นะครับ
แพ้ไป สิบเอ็ดต่อสิบห้า ทำให้ไทยแพ้ไป สองต่อสาม เซตครับ
แต่ได้ หนึ่ง แต้มทำให้มีเพิ่มเป็น เจ็ด คะแนน

เพราะว่าเจอกับสหรัฐนี่เป็นทีมเบอร์สองของโลกครับ
หลังเกมโค้ชด่วนนะครับนายศรีวัชระเมธากุล
ก็ยอมรับว่าเป็นเกมที่ยากแต่ชื่นชมลูกทีม
ที่ทำผลงานได้ดีเกินคาดครับ ช่วงแรกเราอาจจะปรับไม่ทัน
แต่ช่วงหลังมาเออเกม defense เราเริ่มดีขึ้น
และโต้กลับค่อนข้างได้ผลนะครับ และขอชมเชยเด็กๆของเรานะครับ
ว่าทำได้ดีมากนะครับเกินเป้าหมายที่เราวางไว้
สำหรับการเล่นกับอเมริกาวันนี้ ส่วนอาการบาดเจ็บนะครับ
ของผู้เล่นคนสำคัญนั่นก็คืออัชราพรคงยศครับ
ข้อเท้าพลิกในเซตที่สี่โอ้หามอีกแล้วครับ
หลังจากตรวจเช็คอาการเบื้องต้นเนี่ยกระดูกไม่แตกไม่หักนะครับ
ก็มีอาการเอ็นยืดเท่านั้นก็ถือเป็นข่าวดีพักสองสัปดาห์
แต่ว่าตามข่าวเห็นบอกว่าน่าจะไม่ลงแล้วนะครับ
ในนัดที่เหลือส่วนโปรแกรมนัดสุดท้ายนะครับ
วันนี้สาวไทยจะชิงอันดับสามของกลุ่มด้วยการพบกับอาเซอร์ไบจาน
เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยครับ